เรื่องของการสกัดจับกลุ่มรถซิ่ง
ตอนนี้ก็มีความเข้มข้นมีความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่

ก็จะมีกลุ่มรถนักซิ่งแบบนี้ออกมาตามท้องถนน
มีข่าวทั้งในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

แต่น่าสนใจทั้งสองกรณีดูนะครับมาดูข่าวอันนี้กันก่อน
เพราะว่าตำรวจทางหลวงร่วมกับตำรวจนครบานตลิ่งชัน
สามารถสกัดจับกลุ่มรถซิ่ง
ปิดถนนกาญจนาพิเศษแข่งรถ
สามารถจับกลุ่มรถนักแข่งและผู้ชมได้กว่า ยี่สิบ คน
พร้อมยึดรถแต่งซิ่งของกลางเกือบ สามสิบ คัน
ก็เป็นการสนที่กำลังของตำรวจทางหลวงกับตำรวจตลิ่งชันเขา

่งหน้าถนนบรมราชชนนานีช่วงบริเวณสะพานกลับรถ
ฝั่งตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้
เส้นนั้นเส้นยาวนิยมแข่งกันเหลือเกิน
โดยสามารถสกัดจับรถซิ่งที่ดัดแปลงสภาพรถทั้งหมด ยี่สิบแปด คัน
เป็นรถยนต์แต่งซิ่ง ยี่สิบ คัน รถกระบะแต่งซิ่ง แปด คัน
แม่เรียนแบบในหนังหรือเปล่านะฮะ
ธรรมดาเราเห็นจักรยานยนต์ซิ่งคราวนี้เป็นทั้งรถยนต์รถกระบะนะครับ
ขณะที่ผู้ขับขี่บางส่วนก็อาศัยช่วงชุลมุน
ทิ้งรถไปเลยแล้วก็หลบหนีการจับกลุ่มไปได้นะครับ

ภูมิกับการกองกำกับการแปดตำรวจทางหลวงบอกว่า
ตำรวจพบข้อมูลว่ากลุ่มนี้นัดรวมตัวกันผ่านทางโซเชียล
วางแผนใช้กำลังตำรวจประมาณ สี่สิบ นายดักซุ่มอยู่
จากนั้นพอรถยนต์แต่งซิ่งทยอยมาตามนัดหมาย
รวมกันได้ สามสิบ คัน ตำรวจก็ล้อมกรอบเลยล่ะครับ
ใช้รถยนต์เปิดไฟไล่มาตามเส้นทาง
ก่อนจะใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่สกัดปิดเส้นทางข้างหน้าไว้
จึงสามารถจับกลุ่มนักแข่งและรถของกลางได้